คุณผู้ชมดูภาพนี้นะนี่เป็นภาพตอนไฟกำลังไหม้เป็นเหตุการณ์ตอนกลางคืนนะคะ
ไฟไหม้บริเวณกลางทุ่งนาบ้านทุ่งหนองทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เปลวไฟนี่ลุกโชนเลยนะคะในความมืดคือจะเห็นชัดเลยว่าไฟลุกสู้ท่วมไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่เขาไปถึงเขาก็รีบช่วยกันดับไฟค่ะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหม
หลังจากดับไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอกับเรื่องราวอัศจรรย์เข้า
เรื่องราวอัศจรรย์ที่บอกก็คือใกล้ๆกับบริเวณที่ไฟไหม้เนี่ยค่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่ไฟไม่ไหม้ก็คือนี่
สารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองที่ชาวบ้านนับถือกัน
บริเวณรอบรอบนี้ไฟไหม้หมดแล้วนะเจ้าหน้าที่ถึงกับตกใจเลยว่า
เป็นไปได้ยังไงอะ จุดนี้ยังไงไฟมันก็ต้องไหม้อะถ้ามันไหม้เยอะขนาด
นี้นี่ภาพคือตอนดับแล้วตอนกลางวันคุณจะเห็นความเสียหายที่ไฟไหม้
ไฟมันไหม้ทั่วแบบนี้แล้วทำไมตรงนี้ไฟถึงไม่ไหม้
ไฟมันจะไม่น่าจะผ่านตรงนี้ไปได้
คือกลางคืนยังเห็นไม่ชัดแต่เนี่ยค่ะภาพกลางวันเห็นชัดเจนเลย
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาในตอนกลางวันแบบเนี้ย
คุณผู้ชมดูรอบสิดำหมดเลยอะไหม้หมดเลยใช่
แต่ตรงศาลเนี่ยค่ะสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองเนี่ย ปกติเลย
คือถ้าดูจากภาพมุมสูงจะชัดเลยเหมือนประมาณว่า

แล้วเหลือตรงกลางตรงหย่อมตรงนี้ไว้
ถูกต้องแล้วสภาพคือไม่โดนไฟเลยนะคะ
แล้วของยังอยู่ครบหมดเลยทั้งของเส้นไหว้หุ่นนางรำพวงมาลัยบายสีอยู่เหมือนเดิม
คือไม่ได้รับผลกระทบจากไฟไหม้เลยเหมือนไฟไม่เคยไหม้อะ
คุณดูนะข้างเสียหายหมด
ขนาดต้นโพต้นใหญ่ที่อยู่ด้านข้างของศาลเจ้าแม่ก็

ทีมงานของเราก็เลยไปถามชาวบ้านค่ะชาวบ้านชื่อว่าคุณตาจำนง
คุณตาอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วเป็นชาวบ้านทุ่งหนองทอง
คุณตาจะรู้ดีแถวนั้นเป็นยังไงไปฟังดูซิว่า
ถามคุณตาแล้วคุณตาเขาว่ายังไงค่ะ
เคยไหม้มาหลายปีแล้วก็ไหม้เพราะรอบรอบโคนต้นโพนะ
นี่คุณตาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไฟไหม้นะ
แล้วไฟไหม้มาแล้วหลายครั้งแต่บริเวณตรงนี้ ไม่เคยไหม้เลย
แล้วคุณตายังบอกอีกด้วยว่าสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองเนี่ยชาวบ้านเขาเคารพนับถือมาก
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มากคือชาวบ้านเขาจะนิยมมากราบไหว้
แล้วนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านนิยมมาแก้บน ก็คือประหลัดขิกค่ะ
ชาวบ้านจะมาขอพรแล้วก็มาแก้บนด้วยประหลัดขิก
สภาพคือของประหลัดขิกก็ยังอยู่ครบแบบเนี้ย อืม
ไม่เสียหายไม่โดนไฟไหม้แต่ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า